คุณแม่เนี่ยเขาพาลูกชายวัยสิบสี่ปีเนี่ยไปขึ้นโรงพักเลยนะ
เพราะว่าจะไปแจ้งจับเจ้าอาวาสเอาไปรองเจ้าอาวาส
เพราะสมัยที่ส่งลูกไปบวชเป็นสามเณร โดนล่วงละเมิด
แล้วนานด้วยคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงแม่หน่อยว่า
คุณแม่ทรมานใจขนาดไหนครับ
อืมแม่รู้เรื่องจากใครครับ
รู้เรื่องจากน้องเมื่อกี้ เหรอคุณเล่า
เล่าให้ฟังหน่อยครับ มันเล่าให้ฟังหนูว่าโดนพระข่มขืน สิบเจ็ดครั้ง อืม ทำไมเขาต้องทำกับลูกหนูแบบนี้

โอ้นี่มันบีบหัวใจอะไรทุกข่าวนี้
คุณแม่บอกถ้ารู้แบบนี้นะถ้ารู้ว่า
ลูกต้องมาเจอแบบนี้คงไม่ส่งไปบวชนานขนาดนั้นน่ะ
ลูกชายแม่เขาอายุสิบสี่ปีครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนที่น้องเขาบวชอยู่วัดแห่งหนึ่งในตะบนเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปโดนรองเจ้าอาวาสล่วงละเมิดทางเพศอันนี้แม่บอกนะ
แม่บอกพอทราบเรื่องเนี่ยต้องพาลูกชายไปแจ้งความที่สภห้วยหลวงเลย
ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้เพื่อจะดำเนินคดีกับรองเจ้าอาวาส ครับ
ตัวคุณแม่เองเธอเป็นเทรนเนอร์สอนเต้นอยู่ที่ตลาดบ้านห้วย
เขตเทศบาลนครอุดรธานีย้อนกลับไปตุลาคมปีที่แล้วปีหก สี่คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คุณแม่เขาพาลูกชายวัยสิบสี่ปีไปบวชเป็นสามเณรในวัดแห่งนั้นแหละ
จนมารู้ข่าวจากพระลูกวัด
ซึ่งเป็นพระพี่เลี้ยงของลูกชายครับ มารู้ข่าว
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว คุณผู้ชมฮะ ตัวลูกชายแม่เนี่ย
ไปบวชเออไปบวชตอนตุลาคมนะ ปีที่แล้ว พฤศจิกายนโดนเลยฮะ อืมค่ะ
พฤศจิกายนยาวมาจนถึงตุลาคมปีนี้ เป็นช่วงที่ลูกชายของคุณแม่โดนพระดำ
รองเจ้าอาวาสของวัดล่วงละเมิดทางเพศมาโดยตลอดที่คุณแม่บอกโดนตั้งเจ็ดสิบ
เออตั้งสิบเจ็ดครั้งนี่แหละ เท่านั้นยังไม่พอยังมีสามเณรรูปอื่น
โดนเหมือนกันครับ ขณะที่ลูกชายของคุณแม่เขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากบวชได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
พระดำรองเจ้าอาวาสนี่แหละนะ เรียกเข้าไปในกุฏิให้ไปบีบให้ไปนวด
แล้วก็มีการเล่าเรื่องลามกให้ฟัง โอ้โหหลังจากนั้นอย่าให้เล่าเลยคุณผู้ชมฮะ อืม
อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่พระดำรองเจ้าอาวาสบอกให้อยู่เฉยค่ะ
หลังจากนั้นโอ้โหหนักเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ผมขออนุญาตไม่เล่าแล้วกันนะว่าพฤติการของพระรูปนั้นทำอะไรบ้าง
แต่ทีนี้พระดำบอกถ้าสามเณรขัดขืนเนี่ย พระดำจะทำร้าย โอ้โฮอืมอืม
แล้วก็ทำอย่างนั้นอยู่ประมาณสิบครั้งครับทุกครั้ง คือไม่มีการป้องกันนะ อ่า
ที่หนักไปกว่านั้น ก็โอ้โหบังคับให้ทำหลายคนอะคุณผู้ชม แล้วพระดำยังขู่สามเณรด้วยนะ ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เดี๋ยวจะให้พรรคพวกมายิงทิ้ง พระพูดแบบนั้นนะคุณผู้ชม จน อืม
เนื่องจากว่าทนกับพฤติกรรมของรองเจ้าอาวาสไม่ไหว นี่ดูสิ
คือที่ดอมเล่าเนี่ยพยายามเล่าให้มันเล่าออกสื่อได้มากที่สุดแล้วนะ
เออเพราะแต่ละอย่างนี่ คือนักข่าวเราก็เขียนมาละเอียด
แต่ว่ามันไม่สามารถจะเล่าได้จริงคุณผู้ชม
หลังจากนี้ครับตำรวจจะส่งตัวลูกชายของคุณแม่เขา
แล้วก็สามเณรอีกรูปหนึ่งไปตรวจร่างกายครับ
เพื่อจะได้หาร่องรอยการถูกล่วงละเมิด
แล้วก็แจ้งไปยังสหวิชาชีพ

แต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่ได้รับการชี้แจงมาจากพระดำ
ว่าเรื่องทางฝั่งเขาเป็นอย่างไร
ก็เดี๋ยวรอก่อนว่าจะมีการชี้แจงเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ